แล้วก็มีกิจกรรมอยู่ในนั้นอีกหนึ่งกิจกรรม
มากมายทีเดียวนะคะนั่นก็คือกิจกรรมตลอดพารวย
เรานำเสนอกันไปแล้วเรื่องราวของการสร้างอาชีพสร้างรายได้

พี่ดาเนี่ยถือว่าเป็นนักพับดอกบัวมือชะกาดแห่งปากคลองตลาดเลยนะคะ
สามารถเนรมิตดอกบัวธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นดอกกุหลาบได้
ให้กลายเป็นแบบนั้นแบบนี้มากมายหลายสิบแบบเลย
เพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมกิจกรรมนะคะ
ด้วยการไปเรียนรู้การพับดอกบัวนี่แหละ
อยากจะต่อยอดสร้างอาชีพหรืออยากจะเรียนรู้ให้เป็นทักษะเนี่ยแบบนี้ค่ะ
อันนี้คือพับเป็นแบบกุหลาบอันนี้เป็นแบบดอกบานชื่น
ซึ่งเป็นดอกยอดนิยมมากเลยนะคะ
แล้วก็นอกจากนี้ยังมีอีกหลายรูปแบบมากมาย
ใครเห็นแล้วอยากจะมาเรียนรู้แบบนี้
เราเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมร่วมสนุกกันง่ายเลย
เป็นสองผู้โชคดีได้รับการต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้แบบฟรีนะคุณผู้ชม
กติกาก็คือเข้าไปตอบคำถามนะคะ
ใต้โพสต์โพสต์นี้บอกว่าเสน่ห์ของการพับดอกบัวคืออะไร

ส่วนคำถามที่สองก็คือทำไมคุณถึงอยากจะต่อยอดอาชีพพับดอกบัวนี้
ขอความเห็นดีโดนใจสองคำตอบตอบมาให้ครบนะคะ
แล้วก็จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในวันศุกร์นี้วันที่ สิบห้า มีนาคมค่ะ
ตอบกันเข้ามาเยอะแล้วยังไงส่งเข้ามาได้อีกเรื่อยนะคะ